ฝ่ายชายเนี่ยเขาเป็นผู้เสียหาย
บอกว่าโอ๊ยผมเสียหายหลายแสน

เพราะอะไรรู้ไหมหลายแสนที่เสียไป

แต่ฝ่ายหญิงดันไม่มาในวันแต่งงาน
แล้วทีนี้เราก็ตามไปถึงที่บ้านนะคะ
นักข่าวของเราก็ไปเจอลูกสาวของฝ่ายหญิง
ลูกยังบอกเลยหนูอยากให้แม่เลิกพฤติกรรม
ไปหลอกคนอื่นมาแต่งงานแบบนี้สักที

บอกแม่หยุดเถอะอย่าไปหลอกผู้ชายมาแต่งงานเลย
ใช่ค่ะคือเล่าต้นเรื่องก่อนที่คนเขาโดนหลอกเนี่ย
นายบุญส่งมั่งมีนี่เขาเป็นผู้เสียหายนะ

เขาก็ร้องเรียนบอกว่าถูกนางสาวบุญมา
อายุสี่สิบหกปีเป็นคนบ้านโป่งที่ราชรีค่ะคุณผู้ชม

หลอกให้ผมรักมาหลอกให้ผมจัดงานแต่งงาน
แล้วพอถึงวันนั้นจริงเนี่ยงานแต่งงานมันล่ม
ก็เลยถามว่าเอาคุณบุญทรงคนแต่งงานกันเนี่ย
จริงมันต้องวางแผนกันอย่างดิบอย่างดีเลยนะ

คุณบุญส่งเขาบอกว่าก็นางสาวบุญมาเนี่ย
เขาบอกว่าพี่เขยเขาเนี่ยลื่นล้มในห้องน้ำจนเสียชีวิต
แล้วมางานแต่งงานไม่ได้ต้องไปงานศพพี่เขย
ทีนี้ไอ้เงินที่เสียไปหลายแสนบาทเนี่ย
ทำยังไงมันจ่ายไปแล้ว
แล้วที่คุณบุญส่งเขาเจ็บใจอีกเพราะอะไรรู้ไหม
มารู้ตอนหลังว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันกุเรื่องขึ้นมาทั้งนั้นเลย
ก็ตอนแรกที่ได้ยินมาเนี่ยก็ฝ่ายชายก็ไม่รู้จะทำยังไง
จะทนแต่งได้ไงเพราะว่าทางนู้นเขาสูญเสียญาตินะเนาะ

เออแต่พอมารู้ทีหลังอ้าวพี่เขยไม่ได้ลื่นล้มในห้องน้ำ

ครับ เอาแต่เป็นข้ออ้างในการไม่มาร่วมงานแต่งงานของตัวเอง
แล้วทีนี้มีผู้เสียหายที่โดนแบบนี้อีกหลายคนเลย
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของนางสาวบุญมาเลยค่ะ
ทีแรกนึกว่าจะเจอไม่เจอเจอลูกสาว
ลูกสาวเล่าให้ฟังบอกจริงพ่อกับแม่เนี่ยนะ

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวกับแม่ก็สนิทกันมากเลย
สามปีที่แล้วเนี่ยแม่ไปทำงานที่กรุงเทพ
แล้วแม่เริ่มติดเฟซบุ๊กเล่นเฟซบุ๊กไม่ค่อยกลับบ้าน
จนวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีที่แล้ว
แม่เนี่ยก็พานายบุญส่งที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
มาที่บ้านทำพิธีไหว้ผี
แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านของฝ่ายชายที่อุทัยธานี
ลูกสาวบอกว่าหลังจากนั้นน่ะหนูไม่ได้ติดต่อกับแม่อีกเลยค่ะ
รู้อีกทีนึงคือแม่ไปหลอกคนอื่นแต่งงาน
แล้วถ้าเกิดว่าบอกแม่ได้เนี่ยนะก็อยากฝากบอกผ่านไปตรงนี้เลย
อยากให้แม่เลิกพฤติกรรมแบบนี้

มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ไหมเนี่ยหนูก็รอให้แม่กลับมาอยู่
ซึ่งลูกสาวมองว่าพฤติกรรมที่แม่เปลี่ยนไปแบบนี้

ส่วนพี่ชายของนางสาวบุญมาสายหัวเลยค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าผมเอือมเหลือเกินกับน้องสาวผม
แล้วตัวผมเป็นพี่ชายได้รับผลกระทบเหมือนกัน
น้องผมเนี่ยเอาชื่อผมไปแอบอ้างไปหลอกเอาเงินจากคนอื่น

อกจากนี้ญาติพี่น้องอีกหลายคน
ก็โดนแอบอ้างโดนหลอกยืมเงินเหมือนกัน
ทีนี้พี่ชายเนี่ยเขาเลยบอกเลยนะ
ทุกคนที่รู้จักกับน้องผมเนี่ยนะ
น้องผมคือนางสาวบุญมาอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปไว้ใจนะ
งั้นเดี๋ยวโดนหลอกผมก็ไม่รู้ว่าจะรับผิดชอบยังไงแล้ว

ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกสุธิพงศ์บอกว่า
จริงเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแต่ปีที่แล้ว

มาปลายมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย

เพราะเห็นว่าทางนางสาวบุญมาเนี่ย

ฉันสามีภรรยากับฝ่ายชายมาก่อนหน้านี้ไง

ก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีความผิดฐานช่อโกง
แต่ไม่รู้ว่าผู้เสียหายคนอื่นที่โดนหลอกยืมเงิน
เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องเป็นคดีความนะคะ
แล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการต่อไปนะคะ